เอานี้เอาไป เรียกห้องนี้ดีกว่า ขอเชิญ เขายืนบังมาดามนั่งนั่งนั่งเก้าอี้นั่งนั่งเลย เอาที่ติดผู้หญิงคนข้างๆนี่ เลยค่ะ